ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ชัยภูมิครับท่านผู้ชมครับอันนี้หนักกว่า
ถ้าเป็นเรื่องจริงคนที่ก่อเหตุอันนี้หนักเลย
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบหกปีครับยังเป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
วันนี้ก็ ไปกับคุณยายนะครับไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัด
ขอความช่วยเหลือจากทางประหลัดอาวุโสอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ที่อยู่ที่ศูนย์นำรงธรรมนะครับขอให้ช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ด้านคดีความหน่อย
เนื่องจาก เด็กหญิง ผู้หญิงวัยสิบหกปีคนนี้เนี่ยเด็กสาววัยรุ่นคนนี้เนี่ย
เธอถูกข่มขืนและแม่ของเธอก็ถูกข่มขืนจากผู้ชายคนเดียวกันด้วย
แม่ของเธอทำใจไม่ได้นะฮะโรคประจำตัวกำเริบ
จนกระทั่งตรอมใจแล้วก็เสียชีวิตเธอก็ต้องหนีไปอยู่ที่อื่น
คนที่ก่อเหตุข่มขืนเป็นผู้อำนวยการนะฮะ ผู้อำนวยการองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ
ค่ะอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคนนี้เป็นอะไรยังไง
แล้วทำไมเข้ามาเกี่ยวข้องกับน้องแล้วก็แม่ได้นะครับประหลัดอาวุโสอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
นายสุภเริกน้อยสุวรรณเป็นผู้รับเรื่องนะครับ
แล้วผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือนายนิยม สละสิทธิ์ผู้อำนวยการองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ
ภาคประชาชนเป็นหน่วยงานภาคประชาชนนะ
ที่เขาตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
ในลักษณะที่ว่าโอ้โหครอบครัวอยู่กันอย่างยากลำบากสองแม่ลูก
เดี๋ยวยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการสร้างบ้าน
เรื่องของการช่วยเหลือเรื่องเงินบริจาคอะไรต่างนานาก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ทำตัวสนิทสนมกับครอบครัว
เดินทางมาเยี่ยมเดินทางมาดูแลความเป็นอยู่บ่อยครั้ง
จนกระทั่งฉวยโอกาสบังคับขืนใจทั้งน้องแล้วก็แม่
ส่วนแม่ ก็ตรอมใจจนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
มันทำกับแม่หนูยังไม่พอมันมาทำหนูอีกมันยังบอกกับคนข้างบ้านด้วย
น้องบอกว่าพอเข้ามาช่วยเหลือบอกจะสร้างบ้านให้
หาเงินบริจาคให้มีคนบริจาคเข้าบัญชี
แล้วทำตัวสนิทสนมมาเยี่ยมที่บ้านบ่อยครั้ง
บางครั้งมาตอนมืดค่ำวันเกิดเหตุ

พอคนนี้เดินตามมากระชากแขนเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วบังคับขืนใจจนสำเร็จความไคร่

วันต่อมาเธอหนีไปอยู่บ้านญาติที่ต่างจังหวัด

และแม่ก็ถูกนายคนนี้ข่มขืนเหมือนกัน
หลัดอำเภออาวุโสรับหนังสือร้องเรียนแล้วนะครับ
แล้วแนะนำให้ผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจตามขั้นตอน
แต่เนื่องจากยังเป็นเยาวชนก็ต้องให้สหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบสวนด้วย
เดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนผู้ที่ถูกกล่าวหาคนนี้จากข้อมูลเบื้องต้น
เขาก็จะเป็นลักษณะของคนที่ชอบไป ช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องต่าง
พาชาวบ้านไปร้องเรียนต่อหน่วยงานต่าง
แล้วก็สื่อมวลชนเป็นองค์กรที่เขาตั้งขึ้นมาเอง ค่ะ
องค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภาคประชาชน
เช่นเดียวกับ เด็กวัยสิบหกที่เสียหายแล้วก็แม่ที่เขาเข้ามาช่วยเหลือเหมือนกัน
ช่วยเหลือเรื่องจะสร้างบ้านให้ใหม่แล้วก็เงินบริจาค
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านสะพานหินอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมินะครับ
ไปคุยกับน้อง ซึ่งน้องบอกว่าที่ถูกนายคนนี้ข่มขืนเนี่ย
ก็เจอกับญาติพี่น้องวันนี้เจอหมดเลยนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยยืนยันว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
แล้วน้องก็ยังอยู่ในการตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ญาติญาติก็ตกใจว่าไม่น่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น

โดยผู้เสียชีวิต คือมี คนหนึ่งนะที่เขาเป็นอานะ
เขาบอกว่าเขาตกใจมาก
เพราะว่าผู้เสียชีวิตกับหลานสาวไม่เคยบอกเรื่องนี้

ว่ามีการข่มขืนเกิดขึ้นจากผอคนนี้
น้องสาวของผู้ตายและเป็นอาของเด็กที่ร้องเรียน
บอกว่านายนิยมเริ่มเข้ามายุ่งเกี่ยวในบ้าน
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
ที่มีเงินบริจาคเข้ามาสร้างบ้าน นายนิยมตอนนั้น
มาประกาศตัวเลยว่าหากบ้านหลังนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่
เขาจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะเป็นคนหาเงินมาสร้างบ้านหลังนี้
และจะเป็นคนอนุญาตเองว่าใครจะสามารถเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้บ้าง
ตอนนั้นญาติญาติก็แปลกใจว่าทำไมนายนิยมถึงพูดแบบนี้
เพราะเงินที่ได้มาคือเงินบริจาคที่เขาจะช่วยเหลือแม่ลูก
ชาวบ้านเขาสงสารสองแม่ลูกหนำซ้ำนายนิยมยังชอบมาบ้านหลังนี้
ตอนดึกดื่นหลานสาวเคยบอกอาว่านายนิยมอยากจะได้หลานสาวเป็นเมีย
ถ้าได้เสียกันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะสร้างบ้านให้ต่อ
แต่อาบอกว่าตอนนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อหลานเห็นว่าหลานก็ยังเด็กอายุแค่สิบหก
สุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาจนได้
หลานสาวมันบอกว่าที่มันมาทำบ้านให้เนี่ยคือว่ามันอยากได้นาง
มันบอกบอลบอกอย่างนี้หลานสาวเป็นคนพูดตอนแรกก็ไม่เชื่อ
เพราะว่าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไห
ก็มาเห็นอีกทีนึงก็เห็นเขามาทำบ้านทำอะไรให้แล้ว
เพราะว่าเงินที่เขาโอนเข้ามาก็ไม่เห็นสมุดบัญชี
ก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นเลยไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าพี่สาวก็ คนจะตายเลยไม่ตายเลยเรามาทำแบบนี้ด้วย
สภาพเขาก็จะไม่รอดอยู่แล้วก็มาเจอเรื่องแบบนี้ก็เสียใจอยู่
เขาจะเป็นคนถือกุญแจบ้านเองเขาจะมาตอนไหนก็ได้

ดึกดื่นช่วงประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มก็มา
นึกอยากเข้ามาตอนไหนก็มาพ่อแม่ไม่ได้นอนเลย
ของเด็กผู้หญิงวัยสิบหกผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ก็คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าเสียใจมากที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกสาวและหลานแท้ของตัวเอง
ลูกสาวก็ไม่ใช่คนสะสวยอะไรมีโรคประจำตัวหลายโรคผอมแห้งแรงน้อย
ไม่เข้าใจเลยจริงว่าทำไมนายนิยมกลับมาข่มขืน
แล้วก็ยังข่มขืนหลานสาวของตัวเองซ้ำเติมไปอีก
ถ้ารู้ตั้งแต่แรกแจ้งความดำเนินคดีไปตั้งนานแล้ว
แต่นี่พ่อบอกว่าพ่อเพิ่งรู้สิ่งที่นายนิยมทำมันหยามศักดิ์ศรีกันเกินไปค่ะ
มารู้วังนี่ครับที่ว่าไปแจ้งความนี่มาเล่าให้ฟัง ว่าข่มขืนที่ห้องน้ำครับโอ้ผมรู้ผมเอาแต่นานแล้ว แจ้งความแต่นานแล้ว โอ้ยครับ มันหยามกันโพด เล่าให้ฟังว่ายังไง เจ็บใจไหมพ่อ
มันไม่แข็งแรงนะ มันแห้งจนมันยังเอาได้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนายนิยมผู้ถูกกล่าวหา
ยินดีให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
นายนิยมปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกว่าไม่เคยข่มขืน

นายนิยมเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
องค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภาคประชาชนเนี่ย
เป็นองค์กรที่ก่อตั้งขึ้นมาเอง
ตัวเขามีการเปิดสมุดบัญชีบันทึกรายจ่ายของผู้ตาย

ก็มีชาวบ้านบริจาคไปช่วยเหลือ
ก็เปิดให้เนี่ยคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราดู
แล้วก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่าไม่เคยข่มขืน
ไม่เคยล่วงเกินใดกับตัวคนตายและเด็กผู้หญิงวัยสิบหก
ตัวเองเนี่ยมีแต่พยายามจะช่วยเหลือ

เพราะสงสารครอบครัวนี้ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วก็ไม่เคยพูดด้วยว่าจะทำตัวเป็นเจ้าของบ้าน
ถ้าบ้านหลังนี้สร้างเสร็จตามที่ญาติของเด็กออกมากล่าวอ้างค่ะ
ให้ต่อแต่แต่ให้น้อง มาเป็นเมียเราเนี่ยเราได้ พูดไหม อุ้ยไม่ได้นะให้มาดูแลแม่
ขอร้องให้ดูแลแม่เดี๋ยวสร้างบ้านให้เสร็จ ให้มาดูแลแม่เอาผัวมาอยู่ด้วย
มาดูแลแม่สร้างบ้านให้เสร็จแล้วจะได้หาเงินทำทุนทำมาหากินเหมือนกับชาวบ้านเขา บ้านหลังนี้สร้างเสร็จผมจะเป็นคนถือกุญแจคนเดียวผมจะดู
ไม่เลยนะ ไม่เคยเลยเพียงแต่พูดว่า
ถ้าบ้านสร้างเสร็จแล้วถือว่าจบภารกิจนะ
เราก็จะไม่เข้ามายุ่งอีกจะไม่ไปมาหาสู่อีก
ถือถือเราก็จะมอบงานให้

ไม่อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวเลย

เสียใจมากนะคะที่ทำดีแล้วไม่ได้ดี

จากองค์กรที่ทำงานในลักษณะเดียวกัน
ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้าที่แม่ของเด็กจะเสียชีวิต
เคยมาเล่าให้ฟังว่าถูกบังคับให้ไปร่วมมือกับคนคนนึง
เพื่อที่จะโค้นล้มองค์กรที่ตัวนายนิยมก่อตั้งขึ้นมาค่ะ
เราก็ตกใจนะ ทำดีไม่ได้ดี
แล้วเวลามันก็ล่วงเลยมาจนว่าเราจำความอะไรไม่ได้
ถงหลักฐานอะไรเราก็ไม่ได้กังวล ไม่ได้กังวลวิตกอันใด

เมื่อมันเกิดมีศัตรูขึ้นมาแล้วอย่างนี้

แต่มาครั้งนี้มันแรงมากนะ

มันมีเรื่องของเงินบริจาคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ

มีเรื่องคดียักยอกทรัพย์ที่ถูกแจ้งความเอาไว้
แล้วก็คดีที่ เด็กผู้หญิงวัยสิบหกมาแจ้งความว่าเธอกับแม่ถูกข่มขืน

พอคุยกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเสร็จ

ไปสถานีตำรวจภูทรเทพสถิตเลย
ขอมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
แต่ขอมอบตัวข้อหายักยอกทรัพย์เงินบริจาคนะ

ตำรวจก็สอบปากคำเนี่ยฮะ
จะเห็นว่าสีหน้าเคร่งเครียดมากนะครับสำหรับนายนิยม
ส่วนข้อหาข่มขืน
จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องนี้
พนักงานสอบสวนแค่ลงบันทึกประจำวัน
จากการที่ฝ่ายผู้เสียหายมาแจ้งเอาไว้เท่านั้น
เพราะว่าต้องรอการสอบปากคำของ
เด็กหญิงวัยสิบหกที่เสียหายก่อนนะฮะ
ตำรวจต้องรอสอบปากคำร่วมกับทางสหวิชาชีพตามกระบวนการ นายนิยมเนี่ยได้ยักยอกทรัพย์
ที่ ได้รับบริจาคมาเพื่อช่วยเหลือในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้นะครับซึ่งบ้านนั้นก็ยังดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จ เงินในบัญชีที่บริจาคเข้ามาเนี่ยได้ทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท แต่สร้างบ้านจริงๆก็คง ไม่ถึงครับ สี่หมื่น ซึ่งเมื่อผู้ต้องหาอยู่ในข้อหายักยอกอยู่ในความควบคุมของเรานะครับแล้วก็ถ้าเรื่องนี้ เราก็สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะครับ
แต่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการนะครับคือต้องรอเด็กก่อน
เงินในบัญชีเข้ามาเก้าหมื่นกว่าตำรวจบอกสร้างบ้านไปสี่หมื่นกว่า
ก็ถูกแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์เงินบริจาคเอาไว้
ตำรวจไม่ให้ประกันตัวนะครับในชั้นของพนักงานสอบสวน
พรุ่งนี้จะนำตัวนายนิยมไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายภูมินะครับ
แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวในชั้นการฝากขังด้วย
และเตรียมอายัดตัวและแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเกี่ยวกับข้อหาข่มขืน
ถ้ามีการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพในการสอบปากคำเด็กผู้เสียหายเสร็จ